ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะบ้านหลังนี้ที่บุรีรำนะครับ
อันนี้ก็เรื่องของเมาเหล้าอดีตลูกเขยนะฮะ
เขามาตามง้อขอคืนดีกับอดีตภรรยาแต่ว่าเขาไม่ยอม
เขาขอเลิกไปเพราะว่าเมาบ่อยเหลือเกินนี่มีปากเสียงกัน
ยายเข้ามาห้ามเอามีดแทงแม่ยายนะฮะแล้วจะไม่หยุดด้วยนะ
ลูกชายของเขาต้องมาก้มกราบเท้าพ่อขอชีวิตนะครับ ค่ะ
ก่อนที่จะหลบหนีไปนี่คือคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลนางรอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ

กู้ภัยก็ไป ไปถึงนี่เลือดนี่เต็มพื้นบ้านเลยนะครับ
คนที่บาดเจ็บถูกแทงบาดเจ็บนะครับ
ถูกมีดแทงเข้าชายโครงด้านขวานะฮะ
นี่ที่บ้านก็เรียกรถพยาบาลให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนก่อเหตุเป็นอดีตลูกเขยของนางสมหมายนะครับ
หลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป นี่ นี่นะฮะผู้ก่อเหตุนายชุติพลนะครับ
เป็นอดีตสามีของนางสาวสุธานีที่เป็นลูกสาวของนางสมหมายนะครับ
เขามาตามง้อขอคืนดีกับนางสุธานีแต่ว่าอดีตภรรยาไม่ยอมนะฮะ
มีปากเสียงกันทะเลาะกัน อดีตแม่ยายเข้ามาห้ามเอามีดแทงเลยนะครับ
คือทางนางสาวสุธานีเนี่ยอายุสามสิบหกนะครับเป็นอดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะ
บอกว่าคนก่อเหตุก็คือนายชุติพลขวาขุนทศหรือว่าในเออายุสี่สิบปี
เป็นอดีตสามีของเธอเลิกกันไปได้สี่เดือนนะ
คือทางคุณสุธานีบอกว่าเธอกับอดีตสามีความจริงเนี่ยโอ้โห
คบหาอยู่กินกันมานานมากยี่สิบเอ็ดปีนะครับ แต่ห้าปีหลัง
ชุติพลนี่โอ้โหไม่ไหวเมาอย่างเดียวนะดื่มเหล้าเมาอย่างเดียว
เมาแล้วหาเรื่องคนในครอบครัวจนเธอทนไม่ไหวขอเลิกนะ
ช่วงที่เลิกกันนายชุติพลก็พยายามมาง้อขอคืนดีหลายครั้ง
แต่ที่มาง้อเนี่ยไม่เคยปรับปรุงตัวเลยนะฮะ
ไม่เคยทำให้เห็นเลยว่าเออจะเลิกเล่าจะไม่ดื่มเหล้าจะไม่เมาแล้ว
เธอก็ไม่คืนดีด้วยแต่นายชุติพลเนี่ยขู่ฆ่าคนในครอบครัวไม่เว้นเลยนะฮะ
บอกจะฆ่าไม่เว้นเลยถ้าไม่คืนดีด้วยในครอบครัวเนี่ยมีลูกตัวเองด้วยนะ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจเอาไว้ว่าถูกอดีตสามีขู่ฆ่ายกครัว
แต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมฮะเขาก็มาขู่ฆ่าไว้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยเธอก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงนะครับ
เย็นเมื่อวานนี้ คุณสุธานีบอกว่า ชุติพลนะอดีตสามีขี่จักรยานยนต์มาที่บ้าน
เพื่อจะมาขอคืนดีอีก แต่รอบนี้โวยวายมาเลยเธอปิดประตูรั้วไว้
เข้ามาในบ้านนี่นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพุ่งตรงมาหาเธอแล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แล้วชักมีดขึ้นมานะฮะพกมีดติดตัวมาด้วยนะ
นี่มาจะง้อขอคืนดีกับเมียนะฮะพกมีดติดตัวมาด้วย
พอแม่ยายอดีตแม่ยายเข้ามาห้ามบอกเก่งนักหรือไงชักมีดขึ้นมาเนี่ย
แล้วแทงใส่เข้าชายโครงด้านขวาเลยนะฮะ
แทงเข้าไปทีนึงเธอบอกเธอต้องเอาตัวมากันนะครับ
เพราะว่านายชุติพลเนี่ยจะแทงแม่ซ้ำอีกนะ
แล้วยังหันมีดจะมาแทงเธอด้วย จนลูกชายอายุสิบแปดปีนะครับ
ต้องหันเข้ามาเนี่ยแล้วมาห้ามพ่อนะฮะทีแรกยังไม่เป็นผล
ลูกต้องก้มกราบพ่อนะครับ เพื่อร้องขอชีวิต
ว่าอย่าทำแม่อย่าทำยาย ทำให้นายชุติพลเนี่ยอ่อนลง
แล้วก็เดินออกจากบ้านไปขี่จักรยานยนต์ หนีหายไป
คือนางสาวสุธานีนะครับบอกว่าก่อนที่นายชุติพลจะมาก่อเหตุได้ชั่วโมงเดียวเนี่ย
เคยเตือนแล้วนะ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงใคร

เข้ามาแล้วเขาก็มากระชากประตูที่ล็อก

แล้วหนูก็ยืนใกล้เขาหนูไม่รู้นะเขามีมีด
แล้วเขาทำไมถึงไปทำแม่เราอะครับ
ก็คือคือว่าเขามาแบบมาพูดจาไม่ดี
ไม่ดีกับเราแล้วทีนี้แม่เราทนไม่ได้ค่ะ
ทนไม่ไหวก็เลยก็เลยพูด

เขาก็เดินเข้ามาแล้วก็แทงแม่เลยค่ะ
อ่าแล้วก่อนก่อนหน้านี้คือเขาพยายามจะมาคืนดีเหรอพี่
ก็พยายามจะมาคืนดีแต่ว่าเขาไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองอะค่ะ
ก็หลังจากที่ก่อเหตุสองชั่วโมงนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจก็ไปติดตามจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
สพนางรองตามไปทันพอดีนะครับ
นี่นายชุติพลเสื้อน้ำเงินนี่นะฮะ
ไปอยู่ที่ร้านอาหารแถวแถวบขศนางรอง อ่า ค่ะ
นั่งดื่มเหล้าอยู่นะคุณเขียนมาสอน
คือที่ที่เมียเขาไม่คืนดีด้วยแล้วก็ขอเลิกเนี่ยเพราะว่าดื่มเหล้า

ถามว่าดื่มเหล้าทำอะไรดื่มเหล้ารอรถทัวร์ฮะ
ซื้อตัวรถทัวร์ไว้ จะหนีไปหาพี่สาวที่กาลสินนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปนี่คำแรกเลยนะ
ตอนที่ตำรวจมาคุมตัวเขาถามตำรวจบอก
แม่ยายเจ็บเยอะไหม รู้สึกผิด ที่ทำลงไป
ก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าเลยขาดสติ
รู้แค่ว่าจะต้องไปง้อขอคืนดีอดีตภรรยาให้ได้ นี่ ค่ะ
แล้วไปแทงเขาแล้วมาถามแม่ยายเจ็บเยอะไหม
ชุติพลเนี่ยยอมรับว่า เมียขอเลิก
เพราะทนที่ตัวเขาดื่มเหล้าแล้วชอบหาเรื่องเกะกะระรานไม่ไหว
ที่ผ่านมาพยายามไปง้อขอคืนดีหลายครั้ง
แต่ไม่เป็นผลก็เลยเครียดแล้วคิดมาก
แต่ตอนนี้เขาบอกเขาเสียใจแล้วกับการกระทำของตัวเอง
ที่ทำไหมคะพี่ มากครับมากมาก
เขาไม่เป็นอะไรมากหรอก แม่ยายไม่เป็นอะไรมาก
รู้ไหมพี่ว่าแทงแม่ยายไปอะ
ก็ทำได้อยู่ครับ พอนึกได้อยู่

ในห่วงนั้นตอนที่ทำไม่ได้ตั้งใจครับ
นี่ฮะขณะที่วันนี้นะครับลูกสาวของคนเจ็บ

เธอบอกว่าอดีตสามีตั้งใจ

เขาตั้งใจเข้ามาทำร้ายคนในบ้านไม่ให้อภัยด้วยถือว่า
รุนแรงเกินไป ส่วนอาการบาดเจ็บของ แม่นะฮะก็คือคุณแม่
สมหมายเนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลนางรองนะครับตอนนี้พ้นขีด
อันตรายแล้ว นายชุติพลถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะครับ ทำร้าย
ร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บเรื่องการพาอาวุธมีดและเรื่อง
บุกรุกนะฮะ วันนี้มีน้าของผู้ก่อเหตุ มาเยี่ยม มาขอยื่น
ยื่นขอประกันตัวนะครับแต่พนักงานสอบสวนไม่อนุญาตให้ประกัน
ชั้นพนักงานสอบสวนนะครับถ้าจะไปยื่นต้องไปยื่นขอที่ศาลนะฮะเดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาล น้าสาวเนี่ยบอกว่าปกติหลานชายเป็นคนดี ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปก่อเหตุแบบนั้น
เขาบอกแค่ว่าพลาดไปแล้ว ก็ได้แต่ให้กำลังใจหลานชายว่า
ให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่ทำลงไป
ที่หลานเลิกกับอดีตภรรยาเนี่ยทางฝั่งของน้าเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว
มารู้ข่าวว่าเอ้าไปแทงอดีตแม่ยายเขาเจ็บ ค่ะ

ก็เนี่ยเมาอีกแล้วเมากี่ข่าวแล้วเนี่ยที่เราเล่ากันมาต่อเนื่องเลย
ข่าวเหลือเกิน เมาเหล้าเมายานะคะ